มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่มีคนเอาคลิปไปโพสต์ในสังคมออนไลน์
เพื่อเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องความเป็นธรรมในการเร่งติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สพคูคศจังหวัดปฐุมธานีในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
จะเห็นว่าชายเป็นสิบเลยคุณเขียนมาสอนไปรุมคนคนเดียว
ไม่ใช่วัยรุ่นด้วยนะคะเห็นบอกว่าเป็นชายลักษณะแบบกลางคนแล้วอะค่ะไปรุมทำร้ายวัยรุ่นที่ตัวผอมบางผู้ชายตัวเล็กหน่อย แล้วโดนไม่ยั้งเลย
โอ้โหเนี่ย คือวัยรุ่นนี้เขาก็ไม่ได้สู้นะเขาก็ไม่ได้สู้นะครับ
ผู้ที่เอาคลิปนี้มาเผยแพร่เนี่ยนะครับเขาส่งคลิปไปยังเพจแหม่มโพดำนะครับ
แล้วก็โพสต์ข้อความระบุว่าแก๊งหนุ่มใหญ่นับสิบคนพร้อมอาวุธ
รุมทำร้ายวัยรุ่นกลางปั๊มโดยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมัน
ย่านคูคศปฐุมธานีนะฮะเมื่อวันที่เจ็ดเวลาประมาณเที่ยงคืน
มีชายวัยกลางคนประมาณเก้าถึงสิบคนมารุมทำร้ายแฟนหนูคนเดียว
ไปแจ้งความไว้ที่สพคูคศ แต่ไม่มีวี่แววที่ตำรวจจะดำเนินคดีเลย
ทางปั๊มน้ำมันก็เดินเรื่องกับทางตำรวจให้มาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่สุดท้ายก็ยังจับกลุ่มคนทำผิดไม่ได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปตรวจสอบที่สพคูคศปฐุมธานีนะครับ
ได้รับข้อมูลจากพันตำรวจโทวรพันธ์พิสุทธานนท์เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนของสพคูคศ
ท่านก็บอกว่าเมื่อคืนวันที่เจ็ดมกราคมต่อเนื่องวันที่แปดมกราคม
มีผู้เสียหายมาแจ้งความนะฮะว่าถูกทำร้ายร่างกายในปั๊มน้ำมัน
อันนี้มาแจ้งความจริงนะครับมีร้อยเวรที่รับเรื่องเอาไว้
จากนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยเบื้องต้นคาดว่าเป็นการเข้าใจผิดของกลุ่มชายชะกันเกือบสิบคน
คงจะมีเรื่องมาจากข้างนอกปั๊มคุณเขียนมาสอน
แล้วก็ตามคู่อริมาในปั๊มน้ำมันแล้วมาเจอคนที่ อยู่ในคลิปที่ถูกทำร้าย
เข้าใจผิดคิดว่าเป็นชายคู่อริก็เลยรุมทำร้ายนะฮะพูดง่าย
คือทำร้ายผิดตัวแต่มันจะผิดตัวหรือถูกตัวมันก็ไม่ใช่ไง
อย่างนี้คือเขาบาดเจ็บเขาเสียหายหนักนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังไงซะคดีนี้ตำรวจยืนยันว่าถือว่ามีความผิด
ฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
หลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
เดี๋ยวจะไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ
เดี๋ยวจะขอจากศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับ
ยืนยันว่าตำรวจทำตามขั้นตอน ไม่ได้นิ่งเฉยดูดาย

มันอุกอาจมากเป็นสิบอะลุมไปเอาเรื่องเขาอะ

ทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปร ครับ นะคะ